ไล่เลียงไทม์ไลน์นะคะมันเริ่มประมาณสักสี่โมงสิบเอ็ดนาที
ที่ทุกคนได้ยินเสียงปืนครั้งแรกขึ้น
ว่าได้ยินเสียงเหมือนปืน
แล้วคนก็กรูวิ่งกันออกมาอย่างที่เห็นในคลิปนี้ค่ะ
คือคนวิ่งออกมาเสร็จปุ๊บจริงต้องบอกว่ามาตรการทางห้าง

แล้วก็พยายามอบพยพคนออก
ตอนแรกไม่มีใครรู้ว่าเขายิงกันหรือเขากราดยิงหรือว่าอะไร
แต่ว่าถ้าเป็นคลิปแรกที่ออกมา
มีคนได้ยินเสียงปืนสี่นัดดังลั่นห้างเลยนะคะ
แล้วก็วิ่งกรูหนีกันออกมาจนสักพักหนึ่ง
เริ่มมีภาพคนร้ายถูกปล่อยออกมา
มีรายงานบอกว่าคนร้ายเนี่ยแต่งตัวมิดชิด
ใส่เสื้อค่อนข้างรัดกลุ่มสีเข้ม
ใส่กางเกงแล้วก็หมวกแก๊ปสีน้ำตาลรองเท้าสีดำ
ถือปืนหนึ่งกระบอกลักษณะเป็นปืนออโตแมติกนะคะ อ่า ปืนกล็อก
แล้วก็เดินไปเดินมาอยู่ในห้าง
อยู่ชั้นสองขึ้นไปชั้นสามอะไรแบบนี้นะคะ
ก็เป็นภาพที่ได้มาจากกล้องวงจรปิดของห้าง
บอกว่าให้ระมัดระวังตัวด้วยแล้วก็มีรายงานเลยว่า
อย่าโทรเข้าไปหาคนที่อยู่ในห้าง แล้วก็ให้ซ่อนตัวให้ดี ใช่ อืม
ทางการข่าวก็บอกห้ามรายงานเลยว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแบบไหน
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยเหมือนถือโทรศัพท์มือถือ
แล้วติดตามข่าวสารตลอด เวลา ใช่ค่ะ จนกระทั่งประมาณสัก ออนไลน์ตลอดเวลา ครับ
เนี่ยค่ะก่อนเข้ารายการเราประมาณสักสี่โมง
ขออภัยห้าโมงห้าโมงครึ่ง
ก็มีรายงานว่าจับคนร้ายได้แล้วที่ชั้นสามของห้างนะคะคือคนร้ายมอบตัว
ใช่และที่น่าตกใจคือเป็นเด็กอายุ สิบสี่ ปืนที่ใช้เป็นปืน เก้า มม แล้วเด็กยอมมอบตัว โอ้โหนี่ฮะ ครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นคลิปปิดของรายการข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
ก็เป็นนาทีที่เขายอมมอบตัวมีตำรวจสองนายอยู่ที่ข้างนอก
รู้สึกว่าจะอยู่ในร้านเฟอร์นิเจอร์ตำรวจอยู่ข้างนอกแล้วก็คือเล็งปืนแล้วแหละ
เขาก็ยอมยกมือขึ้นมอบตัวแล้วตำรวจก็พังกระจกเข้ามา
แล้วก็บุกชาร์จตัวแล้วก็จับแบบนี้นะคะ แรงจูงใจยังไม่รู้ ว่าเกิดจากอะไร ครับ อืม
คาดเดาไปหลายอย่างเหมือนกันว่าจะเป็นเรื่องไหนยังไงแบบไหนหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวรอทางตำรวจแถลงดีกว่าว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุคืออะไร
จำนวนผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตมีรายงานว่ามีทั้งคนเจ็บและคนตาย
แต่ตัวเลขยังไม่นิ่งบางสื่อบอกว่าตายสองบางสื่อบอกตายสามบางสื่อบอกเจ็บห้า
เอาเป็นว่าณตอนนี้คือมีคนเจ็บและคนตาย
แต่ตัวเลขยังไม่นิ่งเดี๋ยวรอมีการยืนยันมาอีกทีนึง
จะรายงานให้ทราบว่าตกลงแล้วเนี่ยผู้บาดเจ็บกี่คนเสียชีวิตกี่คน
อันนี้คือนาทีมอบตัว จับกลุ่มนะคะ จับกุมครับ
อายุสิบสี่ที่น่าตกใจอยู่ตรงนี้หลายคนถามว่า

ยูเด็กอายุสิบสี่เขาไปเอาปืนมาจากไหน

อายุแค่นี้เองเขาจะอยากยิงคนไปทำไมเหรอ

นี่ค่ะคือหลายคนก็น่าจะคล่องใจ

เบื้องต้นนะตอนนี้ควบคุมสถานการณ์ได้หมดแล้วนะคะ

ห้างยังไม่เปิดค่ะเพราะว่าต้องมีการตรวจสอบอีกเยอะแน่นอน

เนื่องจากตอนนี้ที่จริงต้องเป็นงานของเอ่อ

ใช่เห็นบอกว่าวันนี้มีเปิดละครยิ่งใหญ่งานใหญ่เลยอะ

แต่ว่างานช่องสามยกเลิกแล้ว ยกเลิกไป
ก็ยกเลิก จริงแล้วมีการมอบตัวแต่ห้าโมงสิบเก้านาที
เบื้องต้นนะฮะถ้าสมมุติเราติดตามกัน
เมื่อกี้ดูคุณกระเต็นกับคุณกายใช่ไหมฮะ

ว่าตอนนี้จากการรายงานจริง
สรุปเบื้องต้นมีเบื้องต้นนะฮะ

บาดเจ็บหนึ่งรายส่งโรงพยาบาลแล้ว
คนก่อเหตุรายงานว่าเป็นเยาวชน

ก็ควบคุมตัวผู้ต้องหา

พร้อมของกลางปืนเก้ามมหนึ่งกระบอก
นะครับผู้เสียชีวิตตอนนี้รอการยืนยันอยู่นะฮะ

วันนี้มีหลายเหตุการณ์ในกรุงเทพมหานคร